การเจอกันของศึกต่างศึกต่างสายนะครับ
ซึ่งการเจอกันในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรระหว่างร้อยเชิงกับโหนนะครับ
ติดตามรายละเอียดได้จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
ร้อยเชิง นักชกแดนสตอพันแกร่ง
ก่อนหน้าเคยมาไทยรัฐแล้วสี่ครั้งครับแหมโชว์ฟอร์มไว้ดีสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น
ถ้าว่าครั้งสุดท้ายนี่ไปสะดุดที่ราชดำเนินนะครับ

ชาติชายชาวไร่อ้อยรายนี้ต้องบอกว่ายิ่งชกยิ่งเก่ง
มีฮีโร่บาสสมรักคำสิงครับเพิ่มเติมวิชาตำรามวยไทยให้
แล้วก็อยู่ในการดูแลของอบตจ้อยนาทวี และเขาเองก็ถูกซูฮกนะครับ
ว่าเป็นนักมวยเงินเดือนตัวใหม่ครับ

หนึ่งสองเรื่อยๆสามสี่วงใน ดูอีกที วงในตามสไตล์มวยเข่าอาชีพอยู่แล้ว มีอาวุธเสริมไหมไฟต์นี้ มีแข้งมีหมัดเสริม
พวกเหลี่ยมพวกส่วนออกหมัดอะไรแบบนี้ครับ ฝั่งมุมน้ำเงิน
หรือว่าชื่อเดิมก็คือกล้องภูทรนอนพิรันนะครับเป็นยอดมวยสองแบบครับรายนี้
แต่ว่าช่วงหลังนี่รับราชการทหารก็เลยห่างหาย
ไปจากสังเวียนผืนผ้าใบสักระยะหนึ่งประมาณ ห้าหก เดือนนะครับ
กลับมาภาคนี้ข้ามศึกมาท้ารบครับ
เจอร้อยเชิงจ้อยนาทวีโอ้โหช่วงนี้เขาสดมากเลย

คิดว่าไม่แพ้เพราะว่าของเรามันมีสติปัญญาดีกว่า
เกี่ยวกับเรื่องปัญญาสมองมวยสมองมวยน่าจะดีกว่าเขา

ผมดูทรงมวยแล้วลักษณะนั้น
วิธีแก้ก็คือยกสามยกสี่นี่ผมจะประหยัดแรงไว้ก่อน

เขาจะเดินมาหาก็คอยเล่นเหลี่ยม
คอยหาทางวิธีดัก ไม่ดักศอกก็ดักเข่า
เอาละครับปิดท้ายด้วยข้อมูลจากกราฟิก
อาวุธเด็ดนะครับร้อยเชิงจ้อยนาธวีเป็นมวยเข่าพันแกร่ง

อาวุธที่อันตรายที่สุดในตัวเขาคือเข่า
เคยเสียบทะลุถึงชัยน็อกคู่ชกมากว่าสิบไฟล์

มาที่ไทยรัฐแล้วสี่ครั้งนะครับ

ชนะสามแล้วก็เสมอหนึ่งครั้ง

หรือว่ากล้องภูทรนอนุพิรันดิเดิมนะครับ
เป็นมวยฝีมือดีหมัดศอกรุนแรง
เคยแผงฤทธิ์เล่นถึงน็อกมากว่า ห้าสิบ รายครับ

แล้วก็เหล็กไหลสตะกุดทองยกสี่
นี่คือสุดยอดมวยคู่แปลกต่างศึกต่างสาย

ไปปลายจับตาดูข่าววงในของร้อยเชิง
คู่นี้ตาต่อตาฟันต่อฟัน

ต้องติดตามศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้ห้ามพลาด
ไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนัน